ไปดูเรื่องของความลืม
คือถ้าเป็นเรื่องทั่วไปมันก็ลืมกันได้

เขาจะมีกระบะดำข้างหลังใช่ไหม
เขาก็เปิดตากแดดเอาไว้

ก็แงนอยู่อย่างนั้นนะคะ แงนอยู่อย่างนั้นไม่ได้เอาลงฮะ
ก็ไปเกี่ยวสายไฟสิครับดึงเสาไฟฟ้าลงมาเนี่ย
พังเสียหายหมดนะครับโอ้โหแล้วแต่ละต้นนี่นะ
มูลค่าความเสียหายนี่ฮะที่นครราชสีมานะครับท่านผู้ชมครับ
ทางเทศบาลรังกายใหญ่แล้วก็ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ที่อำเภอพิมายต้องปิดการจราจรเคลียร์พื้นที่ครับ
รถบรรทุกดิน จอดขวางอยู่ริมถนนสายหลักนะครับ
เป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างอำเภอพิมายกับอำเภอชุมพวง
เป็นช่วงระหว่างการขยายช่องทางการจราจรนะครับ ตัวดำของรถคันนี้เนี่ย
มันอยู่ในช่วงของการยกขึ้นไปแบบสูงสุดแล้วไปเกี่ยวสายไฟฟ้า
เป็นสายสัญญาณสื่อสารอะไรพวกนี้ด้วยเกี่ยวจนขาดเสียหาย
นะแล้วก็มีเสาไฟฟ้าเนี่ยถูกดึงหักโค้นลงมาล้มขวางถนนอีกสามต้น
นี่ครับก็ต้องมาเคลียร์พื้นที่กันนะครับ โอ้โหเนี่ย
ต้องมาตัดไฟเลยนะกลัวว่าไฟเนี่ยเดี๋ยวจะรั่วอะไรไปนะครับ
คนขับรถบรรทุกคันนี้บอกว่าหลังจากที่เขาเทดินเสร็จแล้ว
เขาก็เปิดตัวดำทิ้งเอาไว้เพื่อตากกระบะดำข้างหลัง
แต่ทีนี้ตอนออกรถเนี่ยลืมอืมไม่ได้เอาดำลงค่ะ
มัน มันไม่เห็นเลยแล้วมันก็ต้องมองกระจกหลังกระจกข้าง
ก็ควรจะต้องเห็นก่อนออกรถเนอะ เนี่ยเขาบอกเขาลืมเขามองไม่เห็น
เขาลืมเขาก็ขับรถออกไปเลย แล้วก็เนี่ยกระบะดำมันก็ค้าง
ยกสูงสุดเอาไว้แล้วมันก็ไปเกี่ยวนะฮะเกี่ยวสายไฟฟ้า
แล้วก็ดึงเสาไฟฟ้าล้มลงมาระเนรนาศนะครับขณะเกิดเหตุก็มีสายไฟขาดร่วงลงมา
แล้วก็ช็อตเกิดประกายไฟด้วยนะ คนขับรถนี่บอกว่าผมก็ไม่กล้าลงมา
เห็นไฟมันช็อต ประกายไฟเต็มไปหมดนั่งอยู่ในรถตัวสั่น
รอจนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาตัดไฟนั่นแหละผมถึงลงมาจากรถค่ะ
ไฟมันตกแหละ ตกดิ โอ้โตโตแดงก่อน มึงตีระเบิดช็อต มันมันระเบิดแหละ ก็
หนีลงมาได้ไงอันนี้ อยู่บนนั้นบนลาลงมามาผาดเอาสายตรงนี้ได้ครับ นี่
ตอนนี้กฟภก็มาแก้ไขเรื่องเสาไฟสายไฟแล้วนะครับ
แต่ว่านายอรุณคนขับรถบรรทุกเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีไป
ตอนนี้ประเมินมูลค่าความเสียหายเสาไฟฟ้าสามต้น กับสายไฟต่างก็คาดว่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาท
ค่ะน่าจะอาจจะมากกว่านั้นเยอะด้วยอะ แค่ลืมนะฮะ
แค่ลืมเอากระบะดำลงอะ เป็นแสนนะฮะ ค่ะลืมไม่ได้จริงจริง
ครับอย่างที่คุณภาคภูมิบอกอะบางเรื่องมันลืมไม่ได้จริงจริงถูกต้องครับนะคะ